หลังจากมีการโอนย้ายคดีของกำนันนก
จากรองโจ๊กมาที่กองปราบเนี่ยคุณผู้ชม
คนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยนี่มันคือการรื้อคดีหรือเปล่า
ปราบก็ชี้แจงว่าไม่ใช่รื้อนะคุณผู้ชม

การสังหารสารวัตรสิวตำรวจทางหลวงเสียชีวิต

หลังประชุมเสร็จพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรจิตโสภากุล
ในฐานะโคศกชุดนี้โคศกชุด

การรับโอนคดีมาต่อจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เป็นการทำต่อเนื่องแล้วก็จะมุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบ
และข้อกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจทั้งสิบสามนาย
คุณผู้ชมที่จ่อจะถูกแจ้งข้อหา
ยศสูงสุดคือพันตำรวจเอกนะไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงจ่าสิบตำรวจที่ร่วมงานเลี้ยงในบ้านกำนันนก
ก็จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้า
แต่ว่าจะโดนแจ้งทั้งหมดเลยหรือไม่นั้นพันตำรวจเอกวิวัฒน์บอกว่า
พนักงานสอบสวนขอเวลาขอเวลาตรวจสอบพยานหลักฐานและนำมาไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน
คาดว่าจะมีการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับบุคคลอื่นเพิ่มเติม
และจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้าครับ
คาดว่าน่าจะต้องมีมากกว่าหกนายที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้ว
ถึงแม้จะอ้างว่าไปร่วมงานเลี้ยงนอกเวลาราชการ

และต้องมีหน้าที่ในการควบคุมสถานการณ์และระงับเหตุให้ได้ครับ ว่าตำรวจไปงานเลี้ยงเนี่ยไปได้ไหม นะครับตำรวจไปงานเลี้ยงผมขอเรียนอย่างนี้ ตำรวจไปงานเลี้ยงก็ยัง
ถือว่าอยู่ในสถานภาพความเป็นตำรวจ พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับก็เหมือนเป็นตำรวจที่ยังมีหน้าที่อยู่ตอนนั้น ต้องจับ
ไหม อันนี้มันอยู่เนื้อหาสำคัญในสำนวนนะครับก็ขอปิดไว้ก่อน

คาดว่าสัปดาห์หน้าอย่างเร็วนะครับให้เวลาเราทำงานนิดหนึ่งนะครับ
อ่านี่ฮะท่านโฆษกชุดสืบเนี่ยก็บอกว่ายังเปิดเผยได้ไม่ทั้งหมดนะคุณผู้ชม
นอกจากนั้นคณะทำงานจะทำเรื่องถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดครับ
เพื่อขอย้ายขอย้ายการฝากขังตำรวจหกนายที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
ให้มาถูกคุมตัวในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งจะต้องย้ายมาจากเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรสงครามมาที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ
ทำไมทำไมต้องย้ายอะก็ป้องกันการแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ครับ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งตำรวจและอดีตกำนันนกเนี่ยจะถูกคุมขังอยู่ที่เดียวกันหรือไม่
นั้นก็ขึ้นอยู่กับระเบียบของกรมราชทัณฑ์คาดว่าจะใช้เวลาย้ายฝากขังแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้
ส่วนความคืบหน้าคดีเนี่ยจะเป็นสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ
คุณผู้ชมครับ บิ๊กเต่า บิ๊กเต่ารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
บอกกับแล้วว่าบอกกับทีมข่าวแล้วว่า

ก็เมื่อกี้เสียงดังไงพูดถึงบิ๊กเต่า

มีสองนายนะที่รับสวยที่ไปบ้านกำนันนกอะ
ผลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ระบุว่าตำรวจทางหลวงทั้งสองนายที่ไปร่วมปาร์ตี้กับกำนันนก
แล้วก็เรียกรับสวยทางหลวงคือ
ผมอ่านตามที่บิ๊กเต่าเปิดเผยนะ
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากร
ร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
ขณะนี้ทั้งคู่ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
ในกลุ่มตำรวจทั้งหกนายที่ถูกแจ้งข้อหา
เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อช่วยให้ผู้อื่นไม่ได้รับโทษ
ร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
แล้วก็ถูกนำตัวฝากขังไปก่อนหน้านี้
แต่ตำรวจทั้งสองนายให้การปฏิเสธครับ
คุณผู้ชมครับฟังทางนี้ฮะเมื่อกี้บิ๊กเต่าเปิดเผย
ว่าสองนายใช่ไหมแต่ว่าแหล่งข่าวออกมายืนยัน
บอกว่ายังมียังมีตำรวจอีกสองนาย
นะครับยศร้อยตำรวจโทและยศร้อยตำรวจเอกเรียกรับสวยด้วยเช่นกัน
เผยก็จะเป็นสี่นายใช่ไหมครับผมผมบวกเลขไม่ผิดใช่ไหมฮะ
กำนันนกอยู่หลายปีสนิทสนิทกับกำนันนกถึงขั้นไหนรู้ไหม
กำนันนกเรียกตำรวจสี่นายนี้ว่าไอ้
อ่าสมมุติสมมุติตำรวจชื่อเอใช่ไหม
ซื่อซื่อ ไอ้เอ ก็เรียกตำรวจแบบนี้
นี่แหละครับ สี่นายนี้มีสามนายถูกตรวจสอบเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
ก่อนที่สารวัตรสิวเนี่ยจะย้ายไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองซึ่งจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่า
มีการโอนเป็นค่าดูแลเป็นค่าดูแลจากกำนันนกโดยตรง
และโอนจากในนองในหน่องที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
ในหน่องคนที่ยิงสารวัตรสิวเนี่ยนะ โดยพวกเขาจะได้รับค่าดูแลเป็นรายเดือน
แต่พอสารวัตรสิวมารับตำแหน่งปั๊บก็ทำให้เส้นทางการเงินพวกเขามีปัญหา
คราวนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะส่งให้ค่าดูแลรายเดือนครับคุณผู้ชมครับ
หลังมีการโอนย้ายคดีกำนันนกไปที่กองปราบเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ฟังการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กตำรวจสองนาย อ่า
โจ๊กกับบิ๊กกล้องว่าต่างกันอย่างไรหรือเปล่าคุณผู้ชม
ทางซ้ายก่อนบิ๊กโจ๊กอย่างที่ก่อนอันนี้เราก็จะฟังท่านแถลงความคืบหน้าทางคดี
โอ้เรียกว่ารายวัน มาทุกวันแล้วบิ๊กโจ๊กตอนนั้นเคยให้ข้อมูลว่าตำรวจที่อยู่ในงานทั้งหมดเนี่ยต้องมีความผิดเรื่องให้การเท็จ ใช่
ก็คืออาจจะบอกไม่ตรงว่าในงานเนี่ยหลังเกิดเหตุเขาทำอะไรกันบ้าง แต่มันอาจจะขัดแย้งกับกล้องวงจรปิด
อันนี้แหละเรื่องให้การเท็จส่วนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
เรื่องนี้รองโจ๊กท่านบอกว่าจะพิจารณารายบุคคล แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่ามีตำรวจสิบสามนายที่ปรากฏตามสื่อว่า ค่ะ
จะโดนดำเนินคดี ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะหลังโดนย้าย โดนย้ายคดีมาที่กองปราบเนี่ย
บิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชบอกว่าในส่วนของความผิดต่างๆต้องพิจารณาแยกแยะอย่างละเอียด
โดยเฉพาะมาตราหนึ่งห้าเจ็ด โดยจะพิจารณาในสองประเด็นคือ
ข้อได้จริงว่าใครทำอะไรบ้างในวันนั้นทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
ก็ต้องชัดเจนรวมถึงเรื่องข้อกฎหมายด้วย
เพราะตำรวจในงานบางคนก็มีพฤติกรรมที่ต้องวิเคราะห์แยกแยะความผิด

ฟังรองโจ๊กก่อนแล้วตามด้วยบิ๊กก้องว่าพูดตรงกันพูดต่างกันอย่างไรครับ
นะใครคือมัน ก็แต่เรื่องการให้การเท็จก็ต้องไล่ไปทั้งหมดนะครับข้อหาพื้นฐานที่ต้องโดนก็คือเรื่องให้การเท็จต่อเจ้า
พนักงานอยู่แล้วนะครับในส่วนตำรวจ แทบส่วนใหญ่มีอาวุธปืนเกือบหมด นะครับนะแต่ว่าก็ไม่มีใคร จับกุมความผิดซึ่งหน้า ในขณะเกิดเหตุ นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาพิจารณาในการดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่างนะครับ
คำว่า หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยมันก็มีเจตนาพิเศษในในมาตรานี้นะครับ
อันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องถกกันพอสมควร

หนึ่งห้าเจ็ด ขออนุญาตเรียนว่าขอเวลาในการไป ไปหารือกับ ทั้งในตำรวจเอง
แล้วก็ในในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายในทุกด้าน

ผมอธิบายตรงนี้ที่ท่านจีรพบบอกเนี่ย
ไปหาลือกับตำรวจเอง ไปหาลือกับนักกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ค่ะ

คือทางตำรวจอยากจะให้ทางอัยการชี้มาเลยว่าหนึ่งห้าเจ็ดแปลว่าอะไรบ้างหนึ่งห้า
แปลว่าไม่ช่วยสารวัตรสิวเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดไหม
หรือว่าไม่สู้กับในน่องหรือกำนันนกเนี่ย
ในขณะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดด้วยไหม
คือให้ ชี้ว่าพฤติการแบบไหนเข้าข่าย หนึ่งห้า ค่ะ
ใช่พี่เคยบอกไว้ไงหนึ่งห้าเจ็ดในอันนี้มีสองแบบคือสองแบบนี้ ไม่ช่ ค่ะ
กำนันไม่ช่วยสารวัตรสิว นี่หนึ่งห้าเจ็ดแบบไหน อ่า
แล้วไม่ต่อสู้กับ ในนอง ไม่ชักปืนสู้อะ
นี่หนึ่งห้าเจ็ดแบบไหนนี่นี่ท่านจิรพบหมายถึงแบบนี้

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวางแผนรอบฆ่าหรือเปล่า
อยากรู้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเองนะบอกเลยนะ
บอกว่าคดีของกำนันนกเนี่ยอาจจะเตรียมพร้อมในการฆ่า
เพราะปิดกล้องวงจรปิดตั้งแต่สิบโมงสิบหกนาทีใช่ไหม
แล้วก็เคลียร์คนออกใช่ไหมที่บอกว่าเอาคนแก่ออก
เรียกลูกน้องเข้ามาในพื้นที่ส่งมอบปืนคุ้มกันกำนันนก

ส่วนทางบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรภพเนี่ยท่านก็บอกบอกว่า

แล้วก็ไม่ใช่การตะเตรียมการมาเพื่อก่อเหตุ
ลองฟังลองฟังทั้งสองเสียงนี้ค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้ามีปัญหาก็ต้องยิงกัน
นะครับนะอันนี้ก็คือการตาเตรียมไว้ก่อน
ก่อนจะมีการยิงกันนะผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับ
ก็มีการเคลียร์ เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน นะครับ
ให้เดินออกไปก่อนนะครับแล้วก็มีการเปิดทาง รถต่างๆเพื่อเตรียมออก
คือเราเห็นเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับเราก็ ในคณะทำงานเนี่ยเราเชื่อว่า
ไม่ได้เป็นการเตรียมการนะครับ แต่เป็นการที่กำนันเนี่ยรู้สึกว่า
ทางสารวัตรสิวเนี่ยไม่ให้เกียรติ
ขมวดคิวแล้วอะดอมไม่รู้ว่าจะเชื่อใครจะฟังใคร
นายตำรวจใหญ่ทั้งคู่ ยังไม่หมดนะ เออ
ฟังเมื่อสักครู่ใช่ไหมรองโจ๊กบอกว่ามีการตระเตรียม
แต่ว่าบิ๊กกล้องบอกว่าไม่ใช่การตระเตรียม
อีกเรื่องหนึ่งกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม

รองโจ๊กที่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า
เจ้าหน้าที่ไปพบข้อได้จริงว่ากล้องทั้งหมดสิบห้ากล้องเนี่ย
มีกู้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสิบสาม

มันไม่ได้ใช้งานมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้ว ส่วนอีกกล้องหนึ่งกำนันนกไปกดสวิตช์
หรือว่าดึงสายแลนหรือว่าชักปลั๊กปิดตอนเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีของคืนวันเกิดเหตุ
อันนี้ฝั่งรองโจ๊กบอกบิ๊กกล้องบอกว่ากล้องทั้งหมดมีสิบห้ากล้องใช่
อันนี้ตรงกัน แต่สองกล้องเสียไปนานแล้ว อืม อืม เสียไปนานแล้ว
แล้วมีตัวหนึ่งหยุดทำงานไปตั้งแต่สิบโมงกว่าเท่ากับว่ามีกล้องที่ยังทำงานได้สิบสองกล้อง
จากสิบห้ากล้องนะคุณผู้ชมฮะ อ้าวอันนี้ไม่เท่ากับของบิ๊กโจ๊กนะนะ อ้าวหายไปตัวเนี่ย ไม่เท่า จำนวนไม่เท่

ฟังท่อนนี้จากทั้งคู่ครับ

เราพยายามกู้แต่กู้ไม่ได้

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม

ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ

นาฬิกาสิบหกนาที

จากการกู้มาได้เนี่ยสิบห้ากล้องเนี่ย

นะครับก็คือตอนสิบโมงกว่า

จากสิบห้าเนี่ยกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนอีกสองตัวที่กู้ไม่ได้แล้วมีตัวหนึ่งที่ถูกดึงปลั๊กออก
ตอนสิบนาฬิกาสิบหกนาทีอันนี้รองโจ๊กนะ
บิ๊กกล้องบอกมีสิบสองตัวที่ทำงานได้ แล้วกู้ได้
ส่วนอีกสามตัวเนี่ย มีสองตัวเสียไปนานแล้ว อ่า
อีกหนึ่งตัวหยุดทำงานไปตอนสิบโมงกว่า
เอาล่ะสิคุณผู้ชม เรื่องจำนวนกล้องที่กู้ไม่ได้เนี่ยไม่ตรงกัน อืม ครับ ข้อเท็จจริงจะเป็นตำนาน
ที่จะกล่าวขานไปตลอดนะ